โครงการคนละครึ่งนะฮะซึ่งเป็นโครงการที่มีผลตอบรับเป็นอย่างดี
มีทั้งประชาชนมีทั้งร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะครับ
แล้วเขาก็มีความพยายามในการที่จะให้ประชาชนได้รับสิทธิ์ให้ครบ สิบ ล้านคน
ทีนี้ก็เปิดมาเขาเรียกว่าสองเฟสเขาเรียกอย่างนี้สองเฟสในระยะแรก
คือให้ลงทะเบียนกันให้ครบ สิบ ล้านคนก็มีคนลงทะเบียนไปครบแล้วนะคุณ
แต่ว่ามีคนที่ได้รับสิทธิ์แต่ไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน
ทีนี้ทางโครงการเขาก็ต้องดึงสิทธิ์นั้นกลับคืนมา ใช่ค่ะ
พอกลับคืนมามันก็เลยกลายเป็นสิทธิ์ที่ให้คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมีสิทธิ์ลุ้นอีก
เอาสิทธิ์เก่ามากองกลายเป็นสิทธิ์ใหม่ที่คนใหม่จะได้
กลายเป็นเฟสที่สองซึ่งเปิดไปเมื่อไม่นานมานี้
แล้วก็มันก็เป็นแบบนี้อีกนะฮะคนไม่ใช้สิทธิ์อีกก็ยังเหลือสิทธิ์อีก
ก็เลยกลายเป็นเฟสที่สามในระยะที่หนึ่ง ซึ่งเปิดเมื่อเช้านี้ ใช่ ค่ะ
แสนกว่าสิทธิ์ปรากฏว่าคุณจริงๆเขาเปิดในเวลาหกโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
เดียวเท่านั้นแหละเปิดหกโมงเจ็ดโมงเต็ม
เต็มเลยอะแล้วจะบอกว่าก่อนที่จะเต็มนะเกิดปัญหาเยอะมากค่ะ
จนทำให้แฮชแท็กคนละครึ่งเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่หนึ่งเลย
เพราะปัญหาเยอะมากหลายคนเข้าไปบอกว่าเว็บล่มลงไม่ได้
จู่ก็แบบเข้าไปลงแล้วก็แบบอยู่บอกว่า
คุณใช้สิทธิ์เกินจำนวนครั้งให้รออีกสิบนาทีอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณลงทะเบียนผิดพลาดอะไรเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
บางคนก็ตื่นยังไม่ทันเลย ตื่นมา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
หมดแล้ว หมดแล้วเพราะว่าพอเปิดหกโมง เจ็ดโมงยี่สิบเนี่ยหมดแล้วนะฮะ
สิทธิ์ของโครงการเหลือศูนย์แล้วนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นการรับสิทธิ์ไปครบสิบล้านคนแล้ว
แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูนะคุณนะมาดูนะสำหรับเนี่ย เจ็ดแสนกว่าสิทธิ์
ที่เปิดให้ลงทะเบียนก็ต้องมาดูเงื่อนไขอีกว่าคนที่ได้รับสิทธิ์ไป
แล้วถ้าไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน โครงการตัดสิทธิ์กลับคืนมาให้กับโครงการ
ประมวลผลใหม่ว่ามีผู้ไม่ใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วันอีกเท่าไหร่
สมมุติอีกสัก สองแสนคน ก็ต้องเปิดให้ครบ ค่ะ
ก็ต้องเปิดอีกสองแสนคนนี้ให้คนใหม่มาลงทะเบียน
ก็กลายเป็นว่าเฟสหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นครั้งที่สี่แล้ว
ใช่ฮะ สรุปแล้วนะคุณ ต้องฟังให้ดีนะฮะ
เมื่อกี้ถือว่าเป็นระยะที่หนึ่งมีสี่เฟส
ระยะที่สองกำลังพิจารณากันอยู่
นายกรัฐมนตรีสั่งการเพิ่มเติมให้กระทรวงการคลัง
พิจารณารายละเอียดหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมกับโครงการนี้
ในระยะที่สองต่อนะฮะจะได้ข้อสรุปเดือนธันวาคม
เพราะว่าโครงการนี้เห็นบอกว่าได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี
แล้วก็มีประชาชนได้รับประโยชน์เป็นอย่างดีนะครับ
ต้องย้ำกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้ใช้สิทธิ์นะฮะ
ผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้นะฮะได้รับสิทธิ์อย่างไรอะไรบ้าง

คือรัฐบาลจะจ่ายเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้านะครับ
โดยเมื่อท่านไปใช้จ่ายตามร้านค้าต่างที่ร้านค้าต่าง
เขาก็ลงทะเบียนกับโครงการนี้แล้วเหมือนกัน
เมื่อท่านควักเงินจ่ายสมมุติวันนี้คุณซื้อได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวัน
เพราะว่าเขากำหนดไว้แบบนี้ วันนี้คุณไปซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
รัฐเนี่ยควักจ่ายให้คุณครึ่งหนึ่งนะฮะเจ็ดสิบห้าบาท

ใช่นะครับดังนั้นถ้าคุณใช้สิทธิ์ครบยอดเงินเต็มของคุณคือ สามพัน บาท
ค่ะ นะฮะก็เท่ากับว่ารัฐเนี่ยจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย อ๋อ

ใช่ค่ะ นะฮะเพราะรัฐเนี่ยเขาไปอุดหนุนเงินให้กับทางร้านค้าเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เช่นนี่เอาง่ายกว่านั้นนะเวลาเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามราคาสี่สิบบาทกับร้านที่เข้าร่วมโครงการ
ก็ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังสแกนจ่ายนะครับเพราะว่าแอปพลิเคชันนี้มัน co กันกับโครงการคนละครึ่ง
ใช่ค่ะ ท่านเข้าไปในแอปท่านไปกดเลยใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง
หรือบางคนใช้สิทธิ์ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันมันก็จะมีสองโครงการให้ท่านกด
แต่ถ้าท่านใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเนี่ยท่านก็ไปกดติ้งเลย
พอกดปุ๊บนะฮะ มันก็จะถูกหักเงินไปแค่ ยี่สิบ บาทของราคาก๋วยเตี๋ยว สี่สิบ บาท
ค่ะ ก็คนละครึ่งตามชื่อเลยใช่ไหมคะ ดีไหม
ถ้าคุณอยากกินเพิ่มคุณก็สั่งอีกชาม มันก็หักไปอีก
ก็ถ้าสมมุติว่าอยากทานสองชามใช่ไหมคะแปดสิบบาทคุณก็จ่ายสี่สิบบาท

แต่ย้ำนะฮะว่าต่อวันต้องใช้สิทธิ์ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวัน
จะใช้ไปถึงเมื่อไหร่ก็ได้ค่อยทยอยไปจนกว่าจะครบ สามพัน บาทนะครับ
ส่วนทางด้านของเนี่ยแม่ค้าพ่อค้า เขาก็บอกเขาได้รับ

ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาได้รับประโยชน์อย่างไร
ส่วนประชาชนที่ใช้สิทธิ์ก็บอกว่าได้รับประโยชน์
ช่วยลดค่าภาระค่าใช้จ่ายได้จริง
อย่างที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ถนนคนเดินในตัวเมืองทัพเที่ยง
เทศบาลนครตรังใช่ครับ
เป็นศูนย์รวมแหล่งอาหารเลยนะฮะของกินของใช้เสื้อผ้า
ช่วงนี้นะคึกคักนะคนที่มาจับจ่ายซื้อของเนี่ย
นะครับก็ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง
บางร้านสินค้าเพียง ยี่สิบ บาท ร่วมโครงการด้วยเช่นเดียวกัน
ลูกค้ามาซื้อจ่ายสิบบาทเองเออนะฮะ
ทำให้ลูกค้าเข้าไปอุดหนุนกันเนืองแน่นเลยนะครับ
ลูกค้าเองก็สามารถจับจ่ายซื้อหาสินค้าได้ในปริมาณที่มากขึ้น
ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าครองชีพของตนเองนะครับ
ส่วนพ่อค้าขายผลไม้สด คือคุณกฤษกรแท่นดี
เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนี้บอกว่าตั้งแต่มีโครงการนะครับ
คนละครึ่งนี้นะครับเห็นชัดเลยนะครับว่าคนละครึ่งจริงนะครับ
แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเยอะมากเพิ่มเป็น สองสาม เท่าเลยนะครับ
รวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าก็สะดวกครับ
เวลาจ่ายจ่ายผ่านแอปอะไรเรียบร้อยเลย
อยากให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยตอนนี้ผมขายดีเกือบทุกวันนะครับ
ส่วนแม่ค้าร้านหงฟ้าไก่ทอดโกอู๊ดนะฮะคือคุณสิริพรฉิมมุกกสิกนะฮะ
ก็บอกว่าโครงการคนละครึ่งนี้นะคะเสียงตอบรับดีมากเลยค่ะ
กว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่าได้ที่ลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยค่ะ อ่า
ลูกค้าชอบค่ะการจับจ่ายซื้อสินค้าก็เพิ่มมากขึ้นค่ะ
อยากให้รัฐบาลทำโครงการนี้ไปเรื่อยๆการใช้แอปเป๋าตังเนี่ยนะฮะ
ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับลูกค้าหรือสำหรับร้านค้าแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนชาวบ้านผู้บริโภคอย่างนางสาวสาธิธรคงแก้วบอกว่า
โครงการคนละครึ่งดีมากเพราะจากที่เคยจ่ายเต็ม
ก็เหลือเพียงจ่ายครึ่งเดียวสามารถประหยัดไปได้เยอะเลย
อาหารเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยโอ้โหประหยัดไปเยอะเลยต่อมื้อนะฮะ
อยากให้โครงการนี้มีอย่างต่อเนื่องจะดีมากนะครับ
ก็ไม่ยุ่งยากในการใช้แอปแล้วก็มองว่าสะดวกดี
ขอบคุณรัฐบาลที่มีโครงการนี้ขึ้นมาเพราะช่วยประชาชนได้มากเลยนะครับ
อย่างที่บอกไปโครงการในระยะสองกำลังจะมีและพิจารณากันอยู่
น่าจะเสร็จสิ้นในการพิจารณาเดือนธันวาคมนี้นะครับ
เขาบอกเขาจะมีการขยายโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่
ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์นะคะที่จะ
ช่วยเศรษฐกิจไทยช่วยพยุงเศรษฐกิจไทยตอนนี้
ถ้าเกิดว่าไปดูเครื่องยนต์ด้านเศรษฐกิจสี่ตัวเนี่ย
ตัวเนี่ยบอกว่าคือบอดเกือบสนิทเลยนะ
การส่งออกการลงทุนภาครัฐการลงทุนภาคเอกชน
ตัวสี่ตัวเดียวการบริโภคของคนในประเทศ
โดยการที่จะรัฐบาลอัดฉีดแบบนี้แหละค่ะ

ต้องมีการกระตุ้นนะฮะแต่ว่าเมื่อเช้านี้
ญาติผมนะ โทรมาบอกผม เป็นไงบ้าง ว่า
ตอนแรกบอกฝากหน่อยฝากลงทะเบียนให้หน่อย
ผมก็โทรกลับไปบอกลงไม่ทัน
อกหักใช่ไหมคะถึงบอกว่าคนอกหักมาพักบ้านนี้
แล้วดูข่าวของเรานะคะข่าวเที่ยงแบบนี้ค่ะ